ที่สวนนงนุษย์เขามีการฝึกช้างเป็นอย่างดี
เราก็ได้เห็นบรรยากาศกิจกรรมวันแม่น่ารักที่สวนนงนุษย์กันไปแล้ว
เชื่อว่ายังไม่เต็มอิ่มแน่นอนเพราะว่าคุณยังไม่อิ่มท้อง
แต่ว่าถ้าคุณพาคุณแม่ไปที่นี่เนี่ยนะคะหรือคุณแม่จะพาคุณลูกไปที่นี่
คุณจะได้ทั้งอิ่มบุญได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็ได้ตรวจสุขภาพฟรี
โอ้โห

ใช่แล้วค่ะจูงกันไปเลยเป็นครอบครัวน่ารักมากเลย

อยู่ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

เมื่อวันแม่ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ
ทางวัดเขามีการจัดกิจกรรม สิบสอง สิงหาพาแม่เที่ยวไหว้พระทำบุญ

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชมพันศาแปดสิบเจ็ดพันศานั่นเองนะคะ
โดยภายในงานค่ะเขาก็มีการจัดกิจกรรมมากมายหลายอย่าง
ให้คุณแม่คุณลูกได้มาร่วมสนุกแสดงความรักที่มีต่อกัน
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมขอขมาคุณแม่
กิจกรรมถ่ายภาพเซลฟี่แม่ลูกลุ้นรับของรางวัลก็มีเหมือนกัน
ซึ่งก็มีคู่แม่ลูกจูงมือจับมือกันมาร่วมกิจกรรมเพียบ
และนอกจากกิจกรรมที่ให้คุณแม่คุณลูกได้มาแสดงความรักที่มีต่อกัน
แบบที่เราเห็นแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ให้คุณแม่คุณลูก
ได้อิ่มน้ำสำราญไปกับผลไม้อร่อยค่ะ
เตรียมไว้ให้ทานฟรี
จัดเตรียมให้ทานฟรีเลย
ไม่ว่าจะเป็นเงาะหวาน

รวมไปถึงมะม่วงลูกใหญ่

เท่าไหร่ สามโลลอเอ้ยไม่ใช่
เขาไม่ได้แจกฟรีเหรอคะ?
หลังจากที่ทานผลไม้อร่อยแล้วก็สามารถไปตรวจสุขภาพฟรีกันได้อีกด้วย
เพราะว่าทางวัดเขามีการนำหน่วยเคลื่อนที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน
มาตั้งเต็นต์ตรวจสุขภาพให้ฟรีอีกด้วย

เพราะว่าแม่ลูกก็จะได้ตรวจสุขภาพดูแลกันไป
เราจะพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพกันด้วยก็ได้
ไปทานผลไม้อร่อยด้วยนะคะ
แต่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าประชาชนที่มากราบไหว้พระ
และก็ร่วมกิจกรรมวันแม่ในวัดนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เชือกนี้

นี่คือช้างเผือกค่ะ
ออกมาเดินโชว์ตัวโชว์ความสวยงามอลังการอยู่ภายในวัดเลย
เป็นภาพที่ต้องบอกว่าหาดูได้ยากมากนะคะ
เพราะว่าประชาชนเขาต่อแถวเข้าคิว
บริจาคทำบุญให้กับช้างเผือกกันเยอะมาก

อย่างที่เรารู้กันคือช้างเนี่ยเป็นคู่บ้านสัตว์คู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้ว
แล้วยิ่งช้างเผือกเนี่ยเป็นช้างคู่บุญบารมีของทางราชการของเรา
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างทั้งความสัมพันธ์อันดี

แล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมนะให้ประชาชนได้มาร่วมทำบุญ
เนี่ยค่ะมากันเป็นคู่แม่ลูกแบบนี้น่ารักจะตาย
แล้วก็เรียนรู้ที่จะส่งต่อกันให้แบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วย
งานนี้บอกเลยว่าทั้งอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ
อิ่มท้องกันทั่วหน้าแถมได้ตรวจสุขภาพฟรีอีกด้วย
ดีมากเลย น่ารักมากนี่โอ้โหคุณดู
คือบรรยากาศงานวันแม่เนี่ยเราจะได้เห็นบรรยากาศที่มันอบอวนไปด้วยความรัก
อย่างที่บอกเนี่ยค่ะคุณบางทีเราเห็นสามรุ่นสามวัย
ทั้งคุณยายทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูก
มันเป็นภาพน่ารักมากมันเหมือนเป็นอีกหนึ่งวันสำหรับวันครอบครัว
ที่คุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ได้แสดงออกความรักที่มีต่อกันในครอบครัว
ซึ่งก็เหมือนคนใกล้ตัวผมคุณชิสา
น้ำลายคุณยาวมาก ให้คุณผู้ชม
ได้ฟังชัดคุณชิสาของผมเนี่ย
ดีเหมือนกันได้นำเสนอเรื่องราวของวัดนี้
เดี๋ยวมีโอกาสต่อไปก็คงจะได้นำเสนอกัน
เพราะว่าวัดนี้เขามีเรื่องดีเยอะนะคะ